คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันค่ะตำรวจเนี่ยรวบตัวนะคะ
สามีโหดใช้อาวุธปืนยิงภรรยาใหม่เสียชีวิตวันนี้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากปมหึงหวงนะคะคุณผู้ชม
สามียิงภรรยาใหม่เสียชีวิตเกิดขึ้นได้ยังไงนี่เป็นเหตุการณ์ช่วงสายวันนี้ค่ะ
ตำรวจสพนสาหร่ายที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
นำตัวนายบุญเลิศกลโคกรวดค่ะอายุห้าสิบแปดปี
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพราะว่าใช้อาวุธปืนยิงนางอำนวยอัตวิชา
อายุสี่สิบเจ็ดปีภรรยาตายในห้องน้ำข้างคอหารโถส้วมเลยค่ะนะคะ
นี่เป็น นายบุญเลิศเนี่ยให้การรับสารภาพค่ะ
คือเขาไปดูการต่อเติมบ้านที่บ้านของภรรยาเก่า
แล้วก็นั่งดื่มเบียร์อยู่ที่นั่นแหละค่ะนะคะห่าง
กันจากบ้านประมาณห้าร้อยเมตรภรรยาเก่าเนี่ยเลิกกันมาสิบกว่าปีแล้วนะคะ
ก็มาอยู่กินกับภรรยาใหม่สามปีกว่า
ภรรยาใหม่ไปตามให้กลับบ้านสองรอบค่ะ
พอนายบุญเลิศกลับมาถึงบ้านก็เลยมีปากเสียงกัน
เพราะว่านางอำนวยภรรยาใหม่เนี่ยหึงหวง
กลัวว่าจะกลับไปคืนดีกับภรรยาเก่า
ก็เลยคือทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา
นายบุญเลิศโมโหสุดขีดบันดาลโทษะ
เข้าไปในห้องนอนหยิบปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ออกมา
พอนางอำนวยรู้ว่าสามีไปหยิบปืน

นายบุญเลิศมาถีบประตูถึงสามครั้ง
แล้วก็ยิงปืนลูกซองเข้าไปในนั้นนะคะ
ถูกนางอำนวยภรรยาล้มลงเสียชีวิต
พอเห็นภรรยาล้มลงได้สติเข้าไปกอดและสำนึกผิด
แล้วก็เดินไปหาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพี่ชายที่อยู่บ้านใกล้ๆกัน
เอาปืนไปฝากไว้แล้วก็ให้แจ้งตำรวจรอมอบตัวอยู่ที่บ้านค่ะ
นี่แหละค่ะนายสำริทเนี่ยนะคะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าน้องชายอยู่กับภรรยาใหม่มาสามปีกว่าทะเลาะกันบ่อย
เพราะว่าเรื่องหึงหวงนี่แหละค่ะภรรยาใหม่เขาหึงหวง
ส่วนน้องชายเองก็เป็นคนใจร้อนแต่ไม่คิดว่าครั้งนี้จะรุนแรงถึงขั้นจบชีวิตกันนะคะ